เดี๋ยวเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวอีกหนึ่งแห่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเหนือ
คราวนี้พาลงใต้ไปจังหวัดยะลากันหน่อยค่ะ
ไปท่องเที่ยวแบบเซลฟี่อุโมงไฟแห่งใหม่ที่สวยงามมากๆในจังหวัดยะลา
ไปชมกันค่ะ บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาเขตเทศบาลนครยะลานะคะ
นักท่องเที่ยวและก็ประชาชนก็เดินทางไปร่วมชมพร้อมกับถ่ายรูปไฟประดับกันอย่างคึกคักเลย
หลังจากที่ผ่านพ้นในช่วงอุทกภัยแล้วก็ฝนหยุดตกแล้วในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ
ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีทั้ง ดอกทันตะวันใหญ่ๆนะคะ
ที่มีแสงไฟเนี่ยคุณดูจากภาพที่ถ่ายออกมาถ่ายแล้วสวยมากนะมีอุโมงไฟประดับสี่มุม
พอถ่ายรูปออกมาก็ทำให้บรรยากาศในเมืองเนี่ยดูสดใสมีสีสันในช่วงค่ำคืนมากยิ่งขึ้นนะคะ ครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้
ปีนี้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วค่ะ
โดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการตกแต่งในเมืองเนี่ยให้มีความสวยงามมาก

ก็จะมีภาพของผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดยาลาจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
โอ้เยอะแยะมากมายทุเรียนทุเรียนกล้วยหินอย่างนี้ค่ะเยอะเลยนะคะ
รวมไปถึงมีภาพดอกทานตะวันยักษ์เรืองแสงนี่มุมนี้สวยนะคุณต้องไปถ่ายมานะคะ
แล้วก็เป็นการมอบของขวัญให้กับชาวยะลาในช่วงเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วย